มาดูต่อกันที่พี่จอยริลานีกันบ้าง

เป็นนางเอกก็แล้วรับบทบาทมาหลากหลายเลย
ล่าสุดเห็นบอกว่าเปลี่ยนเป็นคุณแม่แล้วค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะกล้ารับบทนี้
หลายคนติดตามอยู่เหมือนกันบอกว่าพี่จอยริลณีเนี่ย
เป็นคุณแม่แล้วเหรอหน้ายังเด็กอยู่เลยนะคะ
นี่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นนางเอกตั้งแต่ยุคบ้านไซทองนะ
พี่ไก่วรายุทธ์แล้วก็กลายมาเป็นนางร้ายตัวท็อป
เข้าปี สองพันยี่สิบ แล้วต้องเปลี่ยนหน่อย
จอยริลานีรับบทแม่ครั้งแรกค่ะ
แล้วก็มีลูกชายอายุยี่สิบปีด้วยนะ
เออแล้วก็งานนี้ไม่มีน้อยนะคะ
พอกันเลยกับเรื่องหัวใจตอนนี้โสดสนิทมากว่าสามปีค่ะ
จอยแฮปปี้มากไม่กลัวหรอกค่ะคานทองจะหล่นทับค่ะ
หมดไง
ครั้งแรกนะคือตอนแรกก็คือคิดหนักมากจริง
เพราะว่าเราไม่เคยรับแบบลูกแบบโตมากขนาดนี้
อ่านแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบตัวนี้จริงอะ
เขามีหลายมิติที่บางตอนอ่านแล้วก็ร้องไห้ให้เขาเลย
คือเราก็ไม่ได้เจอใครเนอะวันเราก็อยู่แต่ในกอง
เป็นคนที่ชีวิตไม่ค่อยเปลี่ยนทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
ก็ต้องกล้ารับบทบาทที่ท้าทายบ้าง
สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยนี้ไม่ใช่ว่าคุณแม่แล้วจะต้องแก่นะ
คุณแม่สาวเปรี้ยวก็มีเยอะนะคะ
ใช่ก็ติดตามผลงานของพี่จอยกันต่อไปนะคะ